สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ ปลายเดือนแห่งความร้อนแบบนี้ แต่เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากลับมีฝนตกทำให้สภาพอากาศในกรุงเทพมหานคร อยู่ราวๆ สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเท่านั้น ไม่ร้อนจัดละเหมือนที่หลายคนกังวลไว้จากปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ตั้งฉากกับกรุงเทพมหานครค่ะ
บวกกับลมตะวันออกพัดนำฝนเข้ามาที่กรุงเทพมหานครทำให้มีฝนตกร้อยละยี่สิบของพื้นที่ค่ะส่วนภาคอื่นๆในประเทศไทยฝนตกน้อยลงยกเว้นภาคใต้ทั้งสองฝั่งที่พบฝนตกมากขึ้นค่ะเพราะฉะนั้น
ชาวเรือต้องระมัดระวังในการเดินเรือกันด้วย
ส่วนที่ประเทศสวีเดนค่ะมีประเพณีปล่อยวัวลงทุ่ง
เพื่อต้อนรับฤดูใบไม้ผลิและอำลาฤดูหนาวนะคะ
โดยวัวแต่ละตัวเนี่ยก็ดีใจนะคะได้กินย่าสักทีค่ะ
ส่วนที่ประเทศไทยของเราช่วงนี้สภาพอากาศแปรปรวนนะคะคุณผู้ชม
รักษาสุขภาพกันด้วยและนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวสวัสดีค่ะ